คุณผู้ชมครับที่นนทบุรีครับ
แม่คนหนึ่งไม่พอใจตำรวจนะครับ

เพราะว่าตำรวจไม่ยอมช่วยหาภาพจากกล้องวงจรปิด

คือลูกชายเนี่ยถูกวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงครับคุณผู้ชม
นี่คือมอเตอร์ไซค์ที่ผู้ได้รับบาดเจ็บมากันสามคนซ้อนสามฮะ
กลุ่มวัยรุ่นชายสามคนขี่รถจักรยานยนต์จะไปส่งเพื่อน
ระหว่างทางถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิง
ทำให้นายกระหนกชัยอายุสิบหกปี
ถูกยิงเข้าที่สะโพกด้านขวากระสุนฝังใน
ส่วนนายกิติภูมิอายุสิบหกปีเท่ากัน
เพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายถูกยิงเข้าที่นิ้วมือข้างขวา
เหตุเกิดบนถนนบางกรวยไซน้อยครับอำเภอบางบัวทอง สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุนางสาวเกษลาแม่ของนายกระหนกชัย
เข้าแจ้งความที่สพบางบัวทองครับ
แต่จนถึงขณะนี้แม่บอกไม่เห็นคืบเลยคดี
แม่เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุลูกชายไปทำเรื่องจบการศึกษา

แล้วก็ขี่รถซ้อนสามจะไปส่งเพื่อนที่ไซน้อย
ยามาฮ่านะยามาฮ่าอยู่ข้างหน้าแล้วก็ชะลอรถ

ก็เลยบอกเพื่อนแต่จู่วัยรุ่นอีกคนที่สวมเสื้อสีเขียวไม่สวมหมวกกันน็อก
ประกบครับประกบยิงใส่เลยเปรี้ยงหนึ่ง
กระสุนเข้าที่นิ้วกลางข้างขวาของนายกิติภูมิ
ทะลุนะครับไปโดนสะโพกซ้ายของลูกชายของเธอ
นะฮะไปโดนสะโพกของลูกชายของเธอนะครับล่าสุดเนี่ย
เพิ่งผ่าตัดเอากระสุนออกแล้ววันนี้เพิ่งจะถอดสายออกซิเจน
เพราะว่าน้องเพิ่งเริ่มหายใจเองได้ครับนางสาวเกษราบอกว่า
แจ้งความไปแล้วตำรวจไม่ไม่เห็นแจ้งความคืบหน้าอะไรเลย
จนต้องไปขอกล้องวงจรปิดมาเองอะพอจะเอาไปให้ตำรวจว่าวันหยุด
โอ้โหเธอบอกเธอควันออกหูเลยฮะล่าสุดครับพันธุ์ตำรวจเอก
พฤษจำรูนศาสตร์ท่านผู้กำกับการสพบางบัวทอง
ชี้แจงให้คุณแม่ของน้องที่ได้รับบาดเจ็บฟังบอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุตำรวจติดตามคดีให้ตลอดครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบจนทราบผู้ก่อเหตุว่าเป็นใคร
แล้วก็รวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับ
แต่เรื่องนี้มันเป็นขั้นตอนการทำงานจึงไม่สามารถชี้แจงได้
แม้แต่กระทั่งผู้เสียหายก็ตาม
เมื่อวันที่สามสิบเรารู้ตัวคนร้ายเมื่อวันที่หนึ่งตอนกลางคืน
รู้รู้ในทางสืบสวนเก็บกล้องไปดูวัตถุพยานตรวจสถานที่เกิดเหตุ
เพียงแต่เรื่องนี้ขาดการประชาสัมพันธ์
แล้วก็ผู้เสียหายก็โทรไปถามนักสืบซึ่ง นักสืบไม่กล้าพูดอยู่แล้ว
ถ้าไม่ได้รับคำสั่งจากผมที่จะเปิดเผยว่าตัวคนร้ายเป็นใคร
ผมก็ยืนยันตรงนี้ว่าเรารู้ตัวคนร้ายแล้วอยู่ในขั้นตอนการออกหมายจับ ว่าทางตำรวจได้มาชี้แจงแล้วในวันนี้ ในส่วนที่เรื่องที่เข้าใจผิดผิดกันนะคะก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่า อาจจะผิดพลาดด้วยการสื่อสาร แล้วก็ทางตำรวจเขาก็จะมีข้อมูลที่เขาไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ณวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกสบายใจแล้วก็หายห่วงแล้วอะค่ะหลังจากนี้ก็ขอ